คุณผู้ชมคะต้องบอกเลยว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมีการตั้งข้อสังเกตว่า
เกมการแข่งขันบางแมทการแข่งขันเนี่ยนะคะมีความผิดปกติเช่น
ช่วงใกล้จะหมดเวลามีการเตะเข้าประตูจำนวนค่อนข้างมาก
หรือว่ามีการเสียประตูจำนวนค่อนข้างมากในช่วงจะหมดเวลาอยู่แล้วเนี่ยค่ะ
ก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตว่าเป็นไปได้ที่มีการล้มบ่อน
จุดเริ่มต้นนะคะก็คือวันที่ยี่สิบ กรกฎาคม
นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่มีการตรวจสอบว่ามีการล้มบอลเกิดขึ้นหรือเปล่า
แต่จากการตรวจสอบครั้งนี้เนี่ยมีการล็อกสกอร์กันจริงสี่นัดนะคะ
สิบเนี่ยคือพยายามแต่ไม่สำเร็จเพราะว่านักฟุตบอลปฏิเสธ

ใช่ค่ะจุดเริ่มต้นก็คือเนี่ยค่ะยี่สิบกรกฎาคมปีนี้แหละสองพันห้าร้อยหกสิบนะคะ
นายธิรจิตติดต่อนักฟุตบอลชื่อน็อตน็อตนี่เป็นนามสมมุตินะคะคุณผู้ชม
ให้ล็อกผลการแข่งขันแต่นักฟุตบอลปฏิเสธค่ะ

เขาไม่เอาด้วยก็เลยนำเรื่องไปรายงานกับผู้ใหญ่ในสโมสร
ก็เลยส่งเรื่องต่อไปยังสมาคมกีฬาฟุตบอล
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการสืบสวนทั้งหมดนะคะ
จากนั้นก็เลยมีการสืบสวนสอบสวน
สรุปแล้วณตอนนี้เนี่ยมีการล็อกสกอร์
หรือว่ากำหนดผลการแข่งขันล่วงหน้าจริงที่ตรวจสอบพบสี่ครั้งด้วยกัน
ครั้งแรกก็คือ๒๖กรกฎาคม
มีกลุ่มในทุนผู้บริหารสโมสร
ร่วมกับกรรมการว่าจ้างให้มีการล้มฟุตบอล
แบ่งออกเป็นค่าจ้างกรรมการหนึ่งคนเนี่ยนะคะ
เป็นจำนวนเงินหนึ่งแสนบาท
ค่าจ้างนักกีฬาสี่คนคนละสองแสนบาท
รวมแล้วเก้าแสนบาท
ซึ่งผลก็คืออยากจะให้ชนะในครึ่งเวลาแรก
พอจบครึ่งแรกเนี่ยก็ขึ้นนำไปหนึ่งศูนย์เนี่ยค่ะ
ก็เลยเป็นไปตามที่เขาล็อกสกอร์เอาไว้
เอาแค่ครึ่งแรกขอให้ทีมนี้ชนะ
เพราะว่าเวลาการพนันฟุตบอลในต่างประเทศที่เขาพนันกันอย่างถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย
เขาจะมีรายละเอียดในการพนันค่อนข้างเยอะ
สมัยก่อนเตะขาไหนก่อนเขายังมีพนันกันเลยอะจริง

อย่างแลดโบรกที่อังกฤษอย่างนี้ขึ้นไหม

นครราชศรีมามัสด้าเอฟซีกับสุพรรณบุรีเอฟซี
มีการว่าจ้างผู้รักษาประตูเป็นจำนวนเงิน สามแสนห้าหมื่น บาท
กำหนดผลการแข่งขันล่วงหน้าก็คือให้ทำประตูรวมในการแข่งขัน
ตามราคาต่อรองของเว็บไซต์พนันฟุตบอลสองลูกครึ่งใช่ไหมคะ
ต้องทำประตูมากกว่าสามลูกขึ้นไป ก็คือสองลูกครึ่ง
ก็คือถ้ายิงสองลูกเนี่ยถือว่าเสมอ ดังนั้นต้องสาม
ต้องสามลูกขึ้นไปแมชเนี้ยไม่รู้ใครจะยิงใครก็แล้วแต่เนี่ย
แต่ต้องมีการยิงกันรวมมากกว่าสามลูกขึ้นไปอันนี้รวมแล้วสี่
เพราะว่าสองทีมเสมอกันสองสอง ตามเป้าค่ะ ก็ตามเป้าดิ
ผู้รักษาประตูคนนั้นก็ได้ไปสามแสนห้า ครับ ตามเป้าค่ะ
คู่ที่สามค่ะ สิบเจ็ด กันยายน ราชนาวีพบกับพัทยายูไนเต็ดนะคะ
จ้างนักกีฬาสี่รายรายละสองแสนบาทรวมเป็นเงินแปดแสนบาท
ล็อกผลการแข่งขันล่วงหน้าให้มีประตูเกิดขึ้นในเกมนี้
เกินสามประตูขึ้นไปรวมแล้วในเกมนี้ต้องเกินสาม
เป็นไปตามเป้าเหมือนกันเสมอ สองสอง รวมแล้ว สี่
เหมือนคู่เมื่อกี้เลย อ่า ใช่ค่ะ
อีกหนึ่งคู่คู่ที่สี่นะคะ ยี่สิบสาม กันยายนค่ะครับ
ว่าจ้างนักกีฬาสี่รายกำหนดผลการแข่งขันให้ครึ่งแรกมีประตู
มากกว่าสองประตู ไม่ได้ระบุจำนวนเงินนะคะ ครับ
อันนี้ไม่เป็นไปตามเป้าที่เขาล็อกเอาไว้

ก็มีการติดต่อและถือว่ามีการล็อกสกอร์ในการแข่งขันเกมนี้แมทนี้นะคะ
นี่คือการตรวจสอบตั้งแต่ที่มีนักเตะถูกติดต่อแล้วไม่เอา

แล้วก็บอกทางทีมสโมสรเขาก็ประสานกันจนตรวจสอบได้สี่นัด
แล้วก็แถลงข่าววันนี้มีสิบสองคนนะครับ